ไป เชิญคุณนภาพรเพชรจินดานะครับตามด้วยท่านจิรยุห่วงทรัพย์นะครับ
เชิญครับ ค่ะกราบเรียนท่านประธานที่เคารพนะคะ
ดิฉันนางสาวนภาพรเพชรจินดา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชี
รายชื่อพรรคเสรีรวมไทยค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาอภิปรายไม่ไว้วางใจ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ ด้วยเหตุผลที่ว่าที่ท่านไม่ควรทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีต่อไป
ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะของนายกรัฐมนตรี
ที่ดิฉันคิดว่าดิฉัน ต้องการให้ท่านประยุทธ์เนี่ย ออกไปนะคะ
เนื่องจากว่าท่านบริหารผิดพลาดล้มเหลวปล่อยปละละเลย
รู้แก่อำนาจสั่งการให้มีการใช้กำลังปราบปรามประชาชน
ที่ออกมาชุมนุมรุนแรงเกินกว่าเหตุตามนิสัยความถนัดของตนเอง
จนกล่าวได้ว่าประเทศเรากำลังขับเคลื่อนไปด้วยความคับแค้นเกลียดชัง
ท่านเป็นผู้ที่ไร้ภูมิปัญญาไร้องค์ความรู้ไร้จิตสำนึกรับผิดชอบ
ไร้คุณธรรม จริยธรรมและความสามารถที่จะเป็นหัวหน้ารัฐบาลและผู้นำประเทศต่อไปได้
การแก้โควิดผิดพลาดคนตายนับหมื่น
ที่ผู้คนจะต้องเจ็บตายมากมายขนาดนี้ไม่ใช่เป็นเพราะโรคระบาดที่ควบคุมไม่ได้นะคะ
แต่เป็นเพราะพลเอกประยุทธ์เนี่ยบริหารผิดพลาดไร้ความเป็นผู้นำปล่อยปะละเลย
ยอดผู้เสียชีวิตมากขึ้นจนเกินทะลุ หนึ่งหมื่น คน
จนบางคนเนี่ยได้ตั้งฉายาให้ท่านว่ายุทธหมื่นศพท่านจำฉายาท่านไว้ให้ดีนะคะ
มันจะเป็นอะไรที่ติดตัวท่านไปตลอดแม้ว่าท่านได้ลงจากตำแหน่งแล้วนะคะ
ดิฉันสงสัยว่าท่านรวบอำนาจมานั่งเป็นหัวโต๊ะในการจัดการบริหารโควิดเนี่ย
เพราะว่าท่านได้เห็นช่องทางการบริหารประโยชน์หรือไม่
ขอย้ำนะคะช่องทางการบริหารประโยชน์นะคะ
ในขณะที่โรงพยาบาลได้รับสิทธิ์ในการตรวจ โควิดเชิงรุก
หรือในจุดใหญ่เนี่ยก็มีแค่บางโรงพยาบาลไม่กี่โรงพยาบาลที่ได้รับสิทธิ์นั้น
ซึ่ง โรงพยาบาลนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกลุ่มสปสชเลย
หรือโรงแรมบางที่ที่ได้รับการเป็นที่ให้กักตัวเนี่ย
ก็ไม่ได้ถูกจัดสรรได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ทำเศรษฐกิจดิ่งเหวกู้จนตัวตาย
เก่งแต่กู้ค่ะแต่ท่านไม่ได้เก่งในการหารายได้เข้าประเทศเลย
ท่านอาจมีประสบการณ์ในการเบิกงบหลวงอยู่ในค่ายทหารมันง่ายค่ะ
แต่พอมาวันนี้ท่านมาเป็นผู้นำในภาวะวิกฤตเนี่ย
ท่านกลับทำอะไรไม่ถูกที่ผ่านมาสยามประเทศเราอะ
มีแต่คนที่เขาสู้จนตัวตายเพื่อปกป้องแผ่นดินเกิดนะคะ
แต่มายุคนี้ประเทศไทยเป็นยังไงผู้นำเรากู้จนตัวตาย
เพื่อที่จะรักษาเก้าอี้ตนเองนะคะ
ดังนั้นถ้าท่านจะกู้เพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทเนี่ย

เพราะว่าถ้าเป็นท่านคนเดิมเนี่ยนอกจากที่จะไม่ช่วยให้
ประเทศเราเนี่ยมีทางออกที่ดีแล้วได้เนี่ย
ประเทศเราก็จะติดหล่มอยู่แบบนี้ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ
ล้างผ่านงบประมาณแต่ฟื้นเศรษฐกิจไม่ได้
รัฐบาลชุดนี้ให้ความสำคัญกับการจัดซื้อยุทธโปรกรณ์มากเป็นพิเศษ
ทั้งที่ภัยความมั่นคงในปัจจุบันเนี่ยคือการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด
ไม่ใช่ทุ่มงบประมาณในการจัดซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์ให้กองทัพ

เดี๋ยวนี้เขาใช้เทคโนโลยีใช้การค้าใช้สิ่งแบบนี้ในการทำสงคราม
ไม่ใช่อาวุธเพราะอาวุธที่ท่านสั่งมาเนี่ยมันมีแต่มีแต่เรื่องคอมมิชชั่นใช่ไหมคะ
ว่าคดีมันไปถึงไหนแล้วมันจบอย่างไรคะ
มันจบแบบเงียบแบบนั้นได้อย่างไร
ยิ่งฟังคำพูดของผู้นำกองทัพที่ว่าซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ก็เหมือนซื้อทิชชู่
ที่หมดแล้วต้องซื้อใหม่
เปรียบเปยซะแบบคนในประเทศเนี่ย ส่ายหัวกันเป็นแถวว่า
เอ๊ะทำไมระดับผู้นำกองทัพคิดแบบนี้ได้ยังไง
ดังนั้นถ้าต้องใช้แล้วทิ้งเนี่ยเพื่อจะรีบซื้อใหม่อะนะ
ก็ย่อมสะท้อนว่าสิ่งที่ท่านซื้อมากันเนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพใช่หรือไม่
เป็นการผ่านงบโดยไม่จำเป็นนะคะ
ท่านเนี่ยมีพฤติกรรมคลั่งโอหัง
โอหังคลั่งอำนาจใช้มาตรา สี่สิบสี่ จนถึงพรกฉุกเฉิน
จนติดเป็นนิสัยซึ่งการข้างอำนาจเนี่ย
มันเป็นโรคชนิดหนึ่งนะคะที่ท่านอาจจะยังไม่รู้ตัวเองนะคะ
เพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์โควิด
แต่ในทางปฏิบัติเป็นที่ทราบกันดีว่า
กฎหมายเนี่ยมันมีไว้สำหรับการควบคุม
หรือจัดการกับประชาชนที่เห็นต่าง
ม็อบเยาวชนที่ออกมาประท้วงขับไล่ท่าน
โดยที่ไม่ได้ใช้ในการควบคุมโควิดแต่อย่างใดเลย
เพราะการแก้ไขสถานการณ์โควิดเนี่ย
มันเป็นไปอย่างล่าช้าเหลือเกิน
แต่ส่วนการสกัดกั้นปราบปรามผู้ชุมนุม
มันทำไมเป็นไปได้อย่างรวดเร็วมากเลยคะ

ท่านต้องอย่าลืมว่าอำนาจเนี่ยมาพร้อมกับความรับผิดชอบนะคะ
ท่านเนี่ยบ้าอำนาจหลงตัวเองเนี่ยยังไม่รู้อีก
เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนท่านได้โพสต์ภาพนี้ใช่ไหมคะ
ท่านดูจะเป็นคนหลงตัวเอง
ทำให้อยากต้องการจะสื่อสารให้คนอื่นเห็นว่า
ท่านเนี่ยเป็นคนตั้งใจทำงานขยันทำงาน

จึงเหมือนเปรียบเสมือนได้ว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระ
แต่ชาวเน็ตเขาก็จับข้อสงสัยค่ะ

ใส่สูตรใส่เน็กไทยเรียบร้อย

เวลาอยู่บ้านทำงานหรือว่าแจกของในพื้นที่เนี่ย

ที่ไม่จำเป็นจะต้องมาเอ่ยอ้างถ่ายรูปลงโซเชียล
ว่าปิดทองหลังพระแต่อย่างใดเลยนะคะ
ทุจริตเชิงโครงสร้างอำนาจ

ทุจริต เชิงโครงสร้างอำนาจ
มันไม่ต่างอะไรจากทุจริตเชิงนโยบายเลยค่ะ
มันน่ารังเกียจนะคะน่ารังเกียจกว่าการที่ตอนนั้นครั้งนั้นที่มีการปล่อยกู้พม่า
ท่านก็ต้องทราบดีว่าเมื่อไหร่ที่มีงานของกลุ่มค่ายทหารของท่านเองเนี่ย
แล้วเมื่อไหร่ลูกหลานของท่านนายกเนี่ยไปซื้อซองเพื่อการประกวดราคาเนี่ย
จะมีใครหน้าไหนเข้าไปซื้อซองแข่งด้วยคะเขาก็ถอยกันหมดแล้ว
หรือว่าท่านไม่เข้าใจประเด็นแบบนี้นะคะมันน่าละอายมากเลยค่ะ
โทษอดีตแต่ปัจจุบันไม่แก้ไขได้แต่แก้ตัว
ท่านเนี่ยมีพฤติกรรมนี้ค่อนข้างโดดเด่นมากเลยค่ะ
ที่ชอบว่าคนอื่นไม่เคยมองความผิดคนอื่น อีกความหมายหนึ่งคือถ้านายเก่งแต่แก้ตัว
แต่ไม่เคยแก้ปัญหาทั้งที่ชอบอ้างมาตลอดว่าท่านเนี่ยเข้ามาเนี่ย
เพื่อแก้ปัญหาของประเทศอย่างกรณีเรื่องจำนำข้าวนะคะ
ท่านก็บอกว่าหนี้สินเนี่ยท่านต้องมาชดใช้แต่ท่านไม่ได้คิดคำนึงถึงเลยว่า
มัน ชาวนาเนี่ยจะได้รับประโยชน์นั้นน่ะ
มากน้อยเพียงใดเอาแต่โทษคนอื่นนะคะ อ้างรัฐธรรมนูญปราบโกง
แต่เลี่ยงที่จะแสดงบัญชีทรัพย์สินเรื่องนี้บอกเลยว่าท่านน่ะ
น่าอายที่สุดชายชาติทหารแต่ว่า
ยอมเปิดเผยทรัพย์สินของท่านเนี่ยตามคำสั่งของคณะกรรมการข้อมูลข่าวสาร
โดยอ้างเทคนิคทางกฎหมายคุ้มครองเนี่ย
มันยิ่งทำให้สังคมเคลือบแคลงสงสัยในตัวท่านมากยิ่งขึ้นว่า
ท่านมีทรัพย์สินอะไรเนี่ยมันงอกออกมาอีกหรือเปล่า
ถึงไม่อยากให้ใครเห็นที่ดินที่ท่านได้ขายไปเนี่ย
มันเป็นยอดเท่านั้นจริงหรือไม่หรือมันจะมากขึ้น
ชาวบ้านเขาอยากรู้ถ้าท่านแฟร์เนี่ยท่านเปิดมาเลย
ไม่มีอะไรที่น่าจะต้องปิดบังอะไรนะคะทำตามรัฐธรรมนูญเหมือนคนอื่นเขา
ท่านเป็นคนหนึ่งท่านเป็นตัวหลักเลยแหละที่ทำให้คนในชาติสิ้นหวัง
สิ้นหวังอย่างไร การบริหารประเทศที่ล้มเหลวเนี่ย
ตลอดในเจ็ดปีที่ผ่านมาที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
โดยเฉพาะไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
แล้วก็ความขัดแย้งทางการเมืองได้เนี่ย
ท่านน่ะนะยังทำตัวเป็นผู้ขัดแย้งเสียเอง
ท่านอ้างว่าจะมาจัดการปัญหาม็อบเสื้อแดงเสื้อเหลือง
แต่ตอนนี้งานงอกกลายเป็นม็อบสามนิ้วออกมาอีก
ท่านไม่สามารถที่จัดการตรงนี้ได้
ท่านทำให้คนในชาติรู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง
ไม่เห็นอนาคตที่จะเดินต่อไปได้
หมดเนื้อประดาตัวคิดฆ่าตัวตายมีคนฆ่าตัวตายกันมากมายนะคะ
แม้กระทั่งดาราเซเลปเนี่ยที่มีศักยภาพทางด้านการเงินหน่อยเนี่ย
บอกขอย้ายประเทศแล้วประเทศนี้อยู่อยู่ไม่ได้อีกต่อไป
และถ้ายังมีการบริหารด้วยนายกรัฐมนตรีคนนี้นะคะ
ท่านเป็นผู้นำที่ไม่สามารถทำตามนโยบายที่หาเสียงได้แม้แต่เรื่องเดียว
ท่านจะอ้างว่าท่านไม่ใช่เป็นคนของพลังประชารัฐก็ไม่ใช่นะคะ
บรรดาองคลักษ์ที่มากมายหรือว่าท่านมาในโคต้าที่ใครเสนอเนี่ย
มันเด่นชัดอยู่แล้วค่ะว่าท่านคือคนของพักใด
นโยบายต่างที่ท่านหาเสียงไว้เนี่ยท่านก็ไม่เคยทำตามเลยที่ที่ฉันพูดแบบนี้
เพราะดิฉันคิดว่านี่อาจจะเป็นการอภิปรายท่านประยุทธ์เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
ดิฉันคิดว่าฉันอาจจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้อีกแล้ว
ดังนั้นคือต้องการที่จะตอกย้ำว่าสิ่งที่ท่านได้พูดในการหาเสียงเมื่อครั้งที่ผ่านมานั้น
ท่านยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
ค่าโง่ ญัตติที่ฝ่ายค้านยื่นมาบอกว่านายกโง่
ดิฉันเถียงตายเลยค่ะว่าไม่จริงใครว่าลุงตู่ของดิฉันโง่
ไม่จริงเลยถ้าโง่นะคะจะไม่เกิดกรณีค่าโง่ของประเทศไทยออกมาเยอะมาก
เหตุเกิดตั้งแต่รัฐบาลยุคไหนดิฉันไม่สนใจนะคะ
ว่ามันจะเกิดขึ้นตั้งแต่รัฐบาลยุคไหนแต่ฉันดิฉันสนใจว่า
บางคดีเนี่ยมันเป็นคดีที่มีเรื่องยาวนานมากว่าสามสิบปีแล้วนะฟ้องกันมาอย่างยาวนานเนี่ย
มันทำไมถึงจบให้ให้รัฐบาลเนี่ยจะต้องชดใช้ ในรัฐบาลของท่าน
ทำไมประเทศไทยต้องชดใช้เงินหรือว่าการต่อสัมปทานต่างๆให้กับเอกชนในรัฐบาลของท่าน
สั่งให้กระทรวงคมนาคมจ่ายพร้อมดอกเบี้ย สองจุดสี่ หมื่นล้านบาทเนี่ย
กรณีนี้ก็เห็นได้ชัดเลยว่าต่างด้าวเนี่ยไม่มีสิทธิ์ในโครงการตั้งแต่แรกแล้ว
แต่รัฐก็ทำโง่หรือเพราะมีไอ้โม่งคนไหนคะมีไอ้โม่งคนไหนคะที่ใกล้ตัวรัฐบาล
ไปซื้อบริษัทนั้นมาเพื่อให้ได้สิทธิ์ในการเรียกร้องค่าเสียหาย
เพราะรู้อยู่แล้วว่าเขาสนิทกับคนในในรัฐบาล จะต้องได้เงินจากการฟ้องร้องแน่นอน
ซื้อมาไม่กี่ร้อยล้านบาทแต่ได้เงินกลับมาเนี่ยเป็นหมื่นล้านบาทเนี่ยมันคุ้มไหมคะ
มันคุ้มมากเลยใช่ไหมคะแม้กระทั่งหวยออนไลน์เนี่ยโอเคมันมีมาในยุคอื่น
ทำให้มันเกิดปัญหาที่เกือบจะเสียเงินที่เขาฟ้องร้องมา สามแสนล้านบาทเนี่ย
แต่สุดท้ายเนี่ยท่านก็ไม่ได้รับผิดชอบต่อสิ่งที่ท่านกระทำ
ก็ไม่ชัดเจนสุดท้ายอะไรจะต้องให้สัมประธานเขา
เราต้องแลกผลประโยชน์ของชาติ
กับพฤติกรรมการทำงานบริหารผิดพลาดของท่านประยุทธ์งั้นหรือ
แม้กระทั่งเรื่องกรณีเรื่องค่าทางด่วน

เราถูกเขาฟ้องเป็นหลักแสนล้านเช่นกันนะคะ

เราไม่สามารถที่จะชดใช้ค่าเสียหายเขาได้
เพราะเขาเรียกค่าเสียหายมาเวอร์เกินไปเวอร์เกิน
จนเราจะต้องให้ต่อสัมประธานเขาไปอีกสิบห้าปีแปดเดือน

ที่ค่าโง่ต่างมันถึงจะมาลุมอยู่ในรัฐบาลชุดนี้
มันมีการคุยมันมีการเคลียร์เพื่อให้ให้แพ้ไหม
ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลที่ฉันคิดว่า

ไม่งั้นค่าโง่มันไม่มารวมมาลงอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะคะ
ต่อไปความรับผิดชอบของผู้นำในต่างประเทศนะคะ
แล้วย้อนมองท่านประยุทธ์ของเรา
หากมองย้อนในคุณธรรมจริยธรรม
หรือความรับผิดชอบทางการเมืองเนี่ยเปรียบเทียบกับพลเอกประยุทธ์
แล้วก็ประเทศอื่นในหลายประเทศจะเห็นว่า
ประเทศของพวกเขาเนี่ยได้แสดงสปีริตลาออก
หลังจากที่เขาบริหารงานกันผิดพลาดนะคะ
อย่างเช่นนายกมงเกลียเนี่ยลาออกเพราะว่า
ประชาชนประท้วงไม่พอใจต่อการบริหารจัดการโควิด
ส่งผลต่อเศรษฐกิจและการจ้างงาน
หรือแม้กระทั่งนายกทูนีเซียลาออกหลังจากประชาชนประท้วงเรื่องโควิด
แล้วมีเหตุให้ประชาชนเนี่ยเกิดปะทะกันกับตำรวจนะคะ
แม้กระทั่งสโลวาเกียก็ลาออก
ซึ่งในเวลานั้นยุโรปเขายังไม่ให้การรับรองคุ้นๆนะคะ

นายกอิตาลีเนี่ยก็ลาออกเหมือนกันค่ะ
หลังถูกวิจารณ์หนักเลยต่อนโยบายที่ไม่สามารถที่จะควบคุมโควิดได้
แล้วประเทศเราเหรอคะนายกประยุทธ์เราคะ
สำนึกบ้างไหมคิดบ้างไหมแม้แต่คำพูดเนี่ยสักคำหนึ่งที่จะเห็นใจขอโทษประชาชนต่อการบริหารผิดพลาดเนี่ย
มีบ้างไหมไม่เคยได้ยินเลยนะคะจากตัว พลเอกประยุทธ์เรา
สไลด์สุดท้ายนะคะดิฉันเนี่ยอยากจะบอก
จริงดิฉันอยากจะให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยนั่งฟังที่ดิฉัน ที่ที่ดิฉันจะพูดดังต่อไปนี้นะคะ
เมื่อวานเนี้ยท่านได้ลุกขึ้นมาตอบโต้หัวหน้าพรรคดิฉันท่านเสรีพิสุทธิ์เสรีรวมไทยเราเนี่ย
ว่าเขามีประสบการณ์แค่ผบตร ต่างกับท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
เอท่านเสรีพิสุทธิ์ของดิฉันเนี่ยเป็นอดีตผบตรยังไม่เคยเป็นนายกก็จริง
แต่ตำแหน่งผบตลของท่านเนี่ยมีเกียรติค่ะ มีเกียรติเพราะอะไร
เพราะไม่เคยใช้ตำแหน่งผอบอนั้นน่ะไปยึดอำนาจจากเจ้านายเก่าของตัวเอง
ไม่เคยไปยึดอำนาจจากผู้หญิงผู้หญิงคนนั้นยังเป็นเจ้านายเก่าด้วย
ไม่เคยใช้ตำแหน่งผบทำเช่นนั้น ดังนั้นดิฉันไม่รู้สึกว่า
ตำแหน่งนายกที่ท่านได้มาเนี่ย มันน่าภูมิใจอะไรเลย
ครั้งแรกมาเนี่ยยึดอำนาจเขามาครั้งที่สองมาเนี่ย
ท่านทำอะไรบ้างมาสบายเลยก็ให้เขามาโหวตเป็นนายกเลย
มันน่าภูมิใจไหมคะแบบนี้ที่ท่านจะที่ที่ท่านจะมาเปรียบเทียบกับหัวหน้าดิฉัน
นายกนะท่านน่ะตอกย้ำอยู่เสมอว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ท่านทำงานในรูปแบบของคณะกรรมการนั่งหัวโต๊ะทำหน้าที่บริหาร
ไม่เคยรู้รายละเอียดอะไรเลยหรือพูดง่ายๆว่า
ท่านแทบจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยตั้งเป็นนายกก็เท่านั้นแหละ
ท่านคิดว่าท่านนั่งเป็นนายกเหรอจะรู้มากกว่าคนอื่นเหรอไม่ใช่
เพราะว่าถ้านั่งเป็นนายกอะก็แค่นั่งเพราะมันมีลูกน้องอะ
คอยคอยชงเรื่องขึ้นมาอันไหนมันมีผลดีตอบรับดีเนี่ย
ท่านก็จะสมอ้างว่าผลงานฉันฉันทำเองคิดเอง
แต่ถ้าอันไหนผิดพลาดโน่นลูกน้องทีมงาน
ชั้นบริหารอย่างเดียวผู้ปฏิบัติรับไป ดิฉันอยากจะบอกท่านนายกนะคะว่า
ทุกอาชีพเนี่ยมีความเก่งที่แตกต่างกันตัวอย่างเช่นชาวเนี่ย
ชาวนาเนี่ยเขาอาจจะปลูกข้าวเก่งนะคะปลูกข้าวเก่งแล้วยังขี่ควายเก่งด้วย
อาจจะขี่ควายเก่งกว่าคนที่บ้านท่านก็ได้นะคะ จากภาพเนี่ยหลายๆคนถามว่า
ควายมันหายไปไหนตัวหนึ่งหรือป่ะ ดิฉันก็คิดว่าเขาอาจจะมีดวงตาเห็นธรรมแล้วก็ได้นะคะ
เลยเหลือแค่สองตัวเขาจึงไปแล้ว พอเหลือสองตัวเนี่ยท่านเห็นลำน้ำข้างๆไหม
ลำน้ำอยู่ข้างอะลงไปเลยลงไปแช่น้ำให้สบายใจเลยนะคะ
แช่น้ำเลยก่อนที่สิบล้อเนี่ยจะมาเฉียวชนท่าน
เพราะมีผู้นำนำทางแบบนี้อะไรมันก็ติดขัดไปหมดนะคะ
ดังนั้นดิฉันจึงขอสรุปว่าดิฉัน ไม่ไว้วางใจให้
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นเป็นนายกรัฐมนตรี
อีกต่อไปได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณครับ ต่อไปเชิญท่าน